แล้ววันนี้วันที่ยี่สิบมกรา วันอะไรล่ะครับ
วันร้อยวัน การเสด็จสวรรคต
ถ้าถามพี่น้องคนไทยพระศักดิกรก็จะได้คำตอบ สั้นๆคำเดียวเท่านั้นนะครับ

มีผู้ชมส่ง รูปมาทางไลน์ให้ผม
รูปหนึ่งครับคุณสาวิตรีสาโลวาสนี่เขาทำรูปนี้ส่งมา
ภาพเนี่ยก็มีพระบรมมหาราชวังข้างบนก็มีเมฆมีท้องฟ้า
แล้วก็มี พระฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าลอยอยู่เหนือท้องฟ้า
ผมก็เขียนกรอนบทนี้ประกอบภาพนี้
เนื่องในโอกาสร้อยวันว่า
ท่านยังไม่จากเราไปไหน
ยังอยู่ในอากาศธาตุทั้งสี่
อยู่ในความคิดคำนึงที่พึงมี
อยู่กับเราทุกที่ทุกเวลา
ท่านเป็นเทวดาประจำเมือง
สดับราวเรื่องอยู่เบื้องหน้า
คอยพิทักษ์คุ้มครองผองประชา
เราจึงมีเทวดาในดวงใจ

ท้องฟ้าราตรีนี้ไม่มีเหมือนดังก่อน
ตั้งจิตใจประนมกร
ส่งใจไปฟากฟ้า
ส่งไปถึงดวงใจ
ผู้เป็นพลังแห่งปวงข้า
ฟ้าได้โปรดช่วยที
ธิษฐานยังตั้งใจ
จะมอบเนื้อและกาย
ดวงใจเป็นชาติพลี
ในการทำความดี
เจ็ดสิบปี ที่ผ่านมา

ชี้ทางสว่างไว้
จะขอเดินตามทางนี้ไป

ก้าวเดินอย่างภูมิใจ
เพื่อให้คนอยู่บนฟ้า
รับรู้ถึงความตั้งใจ
แทนความรักที่ส่งไป
ด้วยการเป็นคนดี

ก็เหมือนที่คุณสุภาพได้บอกเมื่อสักครู่

คิดถึงในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ